คุณผู้ชมคะคดีนี้มีหลักฐานเพิ่มมากขึ้นค่ะ
กรณีเมื่อสองวันก่อนนะคะที่มีภรรยาของรองสารวัตรสืบสวน
สอนอวังทองหลางถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
บางกะปิกรุงเทพนะคะ ตัวสามีก็คือผู้กองบอยเนี่ย
บอกว่าภรรยายิงตัวตายครับสภาพศพของภรรยาก็คือ
กระสุนเข้าที่ศีรษะจากฝั่งซ้ายทีนี้ค่ะทางครอบครัวของผู้ตายก็เลยบอกว่า
ไม่เชื่อ ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าผู้ตายเขาถนัดขวา
อืมทำไมถึงยิงเข้าทางฝั่งซ้ายถ้าเป็นการฆ่าตัวตายจริงจริงครับ
แล้วทางครอบครัวของผู้ตายก็ออกมาให้ข้อมูลว่าตัวผู้ตายกับสามี
ก็คือผู้กองบอยเนี่ยค่ะทะเลาะกันบ่อยมีปากเสียงกันบ่อย
แล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันด้วยครับ
ตอนแรกผู้กองบอยปฏิเสธทุกอย่างบอกว่าภรรยาฆ่าตัวตายจริง
ไปไปมาจากการตรวจสอบเพิ่มเติมไปเจอเขม่าวดินปืนที่มือของผู้กองบอยสามี
โอ้โหทีนี้ผู้กองบอยเปลี่ยนคำให้การเป็นให้การภาคเศษ
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะคะผู้เสียชีวิตคือนางสาวพิมชดาพร
ภูแย้มใสหรือนุ่มนิ่มนะคะอายุสามสิบปี
เสียชีวิตอยู่บนโซฟาในบ้านย่านบางกะปิกรุงเทพ มีร่องรอยถูกกระสุนปืน
ขนาดจุดสี่ห้ายิงเข้าที่บริเวณศีรษะ
จากทางด้านซ้ายค่ะหนึ่งนัด สามีของผู้ตายคือร้อยตำรวจเอก
ทรงกรดบุญส่งรองสารวัตรสืบสวนสอนอวังทองหลางหรือผู้กองบอย
ตอนแรกเลยบอกว่าภรรยายิงตัวตาย เหตุการณ์นี้ก็คือเมื่อช่วงสาย ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ครับ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เลยบอกว่าผลการชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิต
ไม่ใช่การฆ่าตัวตายค่ะมีหลักฐานสำคัญก็คือไปเจอคราบเขม่าวดินปืน
ที่มือของผู้กองบอยสามีของผู้ตาย ทีนี้ค่ะ นำตัวสามีสอบปากคำเพิ่ม
สุดท้ายให้การภาคเศษสุดท้ายยอมรับ ว่าสาเหตุ มันเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน
นี่นะคะ คือตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อรายละเอียดมากนักนะคะ
ก็คือยึดผลทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อนค่ะ
ก็ต้องมีการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มจะเข้าข่ายฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือไม่
หรือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่ตอนนี้ต้องดูที่หลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งผู้กองบอยตอนนี้ถือเป็นผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วในทางปฏิบัติต้นสังกัดให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลยค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นการให้การภาคเศษอยู่นะคะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ย้ำว่า
หลักฐานชัดค่ะถ้าหลักฐานไม่ชัดไม่สามารถดำเนินคดีได้หรอก
คนก่อเหตุต่อให้เป็นตำรวจหรือเป็นใครก็ตามยังไงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเหมือนกันทุกๆคนค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่นะครับ
บอกว่าขณะนี้พนักงานสอบสวน อ่าตอนที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
สอบปากคำผู้กองบอยเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุผู้การผู้กองบอยให้การไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่บ้าน ทีนี้พอนุ่มนิ่มกลับมาเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยด้วย
แล้วเขาบอกว่าเขาก็ขอมีอะไรด้วยขอร่วมหลับนอนด้วย
ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผู้กองบอยกับทางผู้ตายเนี่ยเขาทะเลาะกันบ่อย
ทีนี้พอผู้กองบอยนะครับไปขอมีอะไรด้วยขอหลับนอนด้วย
แต่ทางฝั่งนุ่มนิ่มภรรยาไม่พอใจไม่ยินยอมก็เดินหนีออกจากห้องนอนไป
แล้วไปอยู่ที่โซฟาชั้นล่างของบ้านนะฮะ
ผู้กองบอยตอนนั้นที่ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่าโมโห
ก็เดินตามลงไปแล้วบอกให้นุ่มนิ่มกลับขึ้นมาที่ห้องนอนนะ
ทีนี้ก็เมาด้วยโมโหด้วยก็เลยหยิบปืนขึ้นมาข่มขู่
ผู้กองบอยอ้างว่านุ่มนิ่มเนี่ยได้บอกว่าให้ยิงเลย
ถ้าจะยิงก็ยิงเลยเอาเลยอยากตายอยู่แล้วแล้วยื่นมือเข้ามาแย่งปืน
ก็เลยเกิดการแย่งปืนแล้วก็ปืนลั่นทีนี้ปืนมันลั่นไปเข้าขมับของนุ่มนิ่ม
ทะลุสะบักขวาแล้วก็เสียชีวิตนะฮะผู้กองบอยให้การภาคเศษนะครับคือยอมรับว่า
มีการแย่งปืนกันแต่ว่าปืนมันลั่น แล้วนุ่มนิ่มเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตายก็จริง
แต่เป็นการปืนลั่นซึ่งวิถีกระสุนจากการตรวจสอบของพนักงานสอบสวนนะครับเป็นวิถีกระสุนที่ยิงมุมกดนะฮะ
จากบนลงล่างลักษณะแปดสิบองศาไม่ใช่วิถีกระสุนของการยิงตัวตายนะฮะนี่แพทย์นิติวิทยาศาสตร์ระบุเอาไว้แล้ว
หลังเกิดเหตุผู้กองบอยก็ได้ไปเก็บนกที่ง้างไก่นะฮะง้างไก่อยู่ตรงนี้ไปเก็บเอาไว้แล้วก็เอาปืนไปวางข้างผู้ตายนะครับ ระหว่างการให้การผู้กองบอยก็ร้องไห้ตลอดเวลาเนื่องจากยังอยู่ในอาการเมาอยู่นะครับ
ว่าตามพยาหลักฐานเพราะว่าทางแพทย์ก็บอกว่าทางผู้หญิงไม่น่าจะสามารถใช้ปืนยิงตัวเองได้ใช่ไหมครับเพราะว่าผู้หญิงถนัดขวาแล้วมันเข้าทางซ้ายแล้วก็ทะลุไปถึงตรงพานปอดไปถึงด้านหลังตรงสะบักสะบักขวาวิธีกระสุนลงก็ประมาณ๘๕องศา
ส่วนเขาจะให้การใน ชั้นสอบสวนแต่ละครั้งเนี่ย มันให้การสองสามครั้งแล้วไง มันก็ยังไม่ตรงกัน
แต่เมื่อเช้าเนี่ยร้องไห้ แล้วก็รับมาตรงๆว่า เขาทำให้น้องเสียชีวิตเขาเคยบอกว่า ตอนที่เขาโทรเรียกแม่มา เขาก็กะจะยิงตัวเองเหมือนกัน
นี่ฮะทีแรกก็บอกว่านอนหลับอยู่ได้ยินเสียงปืนวิ่งมาดูอ้าวภรรยายิงตัวตาย ค่ะ
ไปไปมาก็ยอมรับสารภาพนะครับแต่บอกว่าปืนลั่น แย่งปืนกันแล้วปืนลั่น ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางภูมิกับการสนรัฐพร้าวนะครับแล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ที่ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
บ้านเกิดของนุ่มนิ่มผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดสวดพระอภิษฐรรมศพ
นางทองใสภูแย้มใสแม่ของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
ตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ลูกสาวคบกับผู้กองบอย
ก็พอจะรับรู้ว่าทะเลาะกันบ่อยค่ะ
ถึงขั้นลูกสาวหอบลูกกลับมาบ้าน
แล้วลูกสาวก็บอกว่าผู้กองบอยโทรตามให้กลับ
แล้วก็ขู่ฆ่าทั้งครอบครัว

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับลูกสาวแบบนี้นะคะ
มั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าลูกสาวไม่ฆ่าตัวตายแน่นอน
เพราะว่าลูกสาวมีลูกนะคะอายุแค่สองขวบ

ส่วนที่ผู้กองบอยบอกว่าปืนลั่น
แม่บอกว่าแม่ยังไม่เชื่อด้วยซ้ำ
ว่าเป็นปืนลั่นจริง
แม่ก็ไม่ได้ทำมีแต่ว่าเออระมัดระวังตัวเจ้าของเด้อแม่ว่า
เออมันเขาก็พิษกันกับคู่กันนี่แหละ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
จนถึงตอนนี้ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคืนก่อนเกิดเหตุกำลังทำงาน

กลายเป็นมือไปปัดแก้วน้ำเกือบหล่นแตก

แล้ววินาทีนั้นก็แวบคิดถึงคนในครอบครัวขึ้นมา

แต่กลายเป็นว่ามาเกิดเรื่องไม่ดีกับน้องสาวแทน
พี่ชายบอกว่ามั่นใจว่าผู้กองบอย

เพราะว่าตำรวจรู้วิธีการใช้ปืนอยู่แล้ว

ก็ไม่ใช่ลักษณะของปืนลั่น
คล้ายกับเป็นการจงใจยิงมากกว่า
นี่พี่ชายของผู้เสียชีวิตตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ ก็ต้องคุยกับญาติคุยกับแม่นะพวกเราก็ก็คนมันตายแล้วสำหรับใจผมนะก็ไม่อยากไปอาฆาตแค้นเขาหรอก
เขาไปใช้กรรมของเขาก็ไม่ต้องห่วงอะไร
ทางนี้เราดูพี่จะดูแลครอบครัว

วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับป้าหมูนะฮะ
ป้าหมูนี่เป็นคนที่ดูแลลูกสาวตัวเล็กนะฮะ
ของผู้ตายกับผู้กองบอยนะครับ
เราก็สอบถามข้อมูลทางโทรศัพท์นะฮะ
หมูบอกว่านุ่มนิ่มกับผู้กองบอยเนี่ย

แล้วก็หึงหวงแรงพอกันทั้งคู่
ที่สำคัญก็คือเวลาทะเลาะกันเนี่ย
บางทีก็ทะเลาะต่อหน้าลูก

ช่วงหลังนุ่มนิ่มก็มีอาการเครียด

เพราะว่าไม่มารับลูกเลยนะฮะ

เออไม่เป็นไรเดี๋ยวดูแลให้
สบายใจเมื่อไหร่ก็มาหามารับลูกบ้างนะ

กระทั่งช่วงตีหนึ่งครึ่งของวันเกิดเหตุ
คืนนั้นนะครับป้าหมูบอกว่านุ่มนิ่มเนี่ย
ส่งข้อความทางไลน์มาหาป้าก็มาเปิดดูก็ตอนเช้าเลย
เพราะส่งมาตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับ
หลังเกิดเหตุไปแล้วนะฮะมีการยิงกันเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนั้นนุ่มนิ่มพิมพ์มาบอกว่า
ป้าหนูร้อนมากข้างในตัวหนูเนี่ยมันร้อนมากหนูเครียดอยากอยู่คนเดียว
ซึ่งป้าหมูคาดว่านุ่มนิ่มคงจะเครียดตั้งแต่บ่ายแล้วนะ
แล้วก็โทรมาบอกเนี่ยว่าหนูเนี่ยไม่ไปรับลูกนะ
ตอนนั้นตอนบ่ายที่โทรมาบอกหนูไม่ไปรับลูกนะ
ตีหนึ่งครึ่งก็ส่งข้อความแบบนี้มานะครับ
ทีนี้เมื่อถามว่าเอาแล้วนุ่มนิ่มเขาเครียดเรื่องอะไร
หมูบอกว่านุ่มนิ่มเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยนะฮะ
เวลาทะเลาะกับผู้กองบอยที่เป็นสามีเนี่ย
ก็ต้องบอกให้เขาไม่ต้องกลับมาบ้าน
พอเขาไม่กลับมาก็จะหายไปสี่วันได้สามวันสี่วันเนี่ยนะ
แล้วช่วงก่อนเกิดเหตุนุ่มนิ่มเนี่ยก็เกิดอาการเครียดอยู่
ระบายกับป้าหมูบอกว่ากังวลว่าสามีจะไปมีผู้หญิงใหม่
ส่วนผู้กองบอยก็มาเห็นโพสต์นุ่มนิ่มในเชิงคุยกับลูกค้าผู้ชาย
ก็เลยกลายเป็นต่างคนต่างหึงหวงกัน
เพราะว่านุ่มนิ่มเขาขายสินค้าออนไลน์นะฮะ

ป้าหมูบอกว่านิสัยของผู้กองบอยนะครับ
คือเขาจะรักนุ่มนิ่มมากขี้หึงมากแล้วก็ใจร้อนมากด้วย
เหล้าบ้างแต่ก็ไม่ได้ดื่มทุกวัน
แต่ว่าวันไหนถ้าดื่มเหล้าแล้วเมาเนี่ยจะโมโหร้ายมาก
เรื่องที่มีการเอาปืนจ่อหัวกันนะฮะ
เรื่องนี้นะครับป้าหมูบอกว่าที่มีข่าวบอกว่ามีการเอาปืนจ่อหัวกัน
เพราะว่านุ่มนิ่มไปต่อว่าบุปการีของผู้กองบอยนะ
ก็เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นนานแล้วนะครับ
แล้วมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรหรอกนะครับ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นป่านนี้คงเลิกกันไปนานแล้ว
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนบ้านของผู้กองบอยนะครับ
เขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาได้ยินเสียงคล้ายกับคน
ทะเลาะกันอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะคือเสียงเนี่ยดังแบบดังข้ามกำแพงมา
ค่ะนะดังแบบปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งคล้ายกับมีการโขกกำแพงหรือว่าประตูห้องดังดัง
เสียงดังจนเพื่อนบ้านเนี่ยตื่นตอนนั้นเวลาตีสี่นะ
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเขาคงทะเลาะกันตามปกติ
สามีภรรยาเพื่อนบ้านก็ดอนต่อนะแต่เพื่อนบ้านไม่ได้ยินเสียงปืนนะฮะ
รู้อีกทีก็คือตอนที่เกิดเหตุขึ้นแล้วตอนช่วงสายนะครับ
ส่วนตัวเพื่อนบ้านบอกว่าตกใจมากไม่คิดว่าจะมีการทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต
แล้วตัวผู้กองบอยเนี่ยปกติที่ผ่านมามักฝากให้ช่วยดูภรรยาตลอดเวลาที่ผู้กองบอยไม่อยู่บ้าน ก่อนหน้านี้เคยได้ยินเสียงทะเลาะกัน ก็มีผู้กองบอยเมาแล้วก็ด่าภรรยาก็ด่า
เป็นสำเนียงภาษาถิ่นทางใต้ซึ่งทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็ฟังไม่ออกหรอก
ทะเลาะเรื่องอะไรกันแต่ทุกครั้งเขาก็จะหลีกเลี่ยงเหตุปะทะ
ด้วยการขับรถออกไปนอกบ้านทุกครั้งสำหรับผู้กองบอยนะฮะ
ครั้งนี้ไม่คิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิต
ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบอย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยข้างบ้าน
เพราะเขาเพิ่งย้ายมาได้แค่สองเดือนเองผมกับเขาก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมาก
ที่ผมได้ยินเสียงตึงตังตึงตังเพราะมันเสียงดังมากพี่
มันมีเสียงแบบตึ้มตั้มตึ้งตั้งแบบ คนทะเลาะกันผมรู้แล้วว่าเขาน่าจะทะเลาะกัน
แล้วน่าจะแบบเหมือนพระชดหรืออะไรอะแบบว่าทำทุบกำแพง
ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าแบบเสียงคนต่อยกำแพงหรือหัวโขกกำแพง
ว่ามันดังมากพี่ทะเลาะกันที่แบบว่าเหมือนคนด่ากันนะครับเต็มที่แล้วเหมือน
แบบว่าพี่ผู้ชายเขาก็แบบว่าขับรถออกไปข้างนอกเลย
อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่พอใจขับออกไปเลย คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราสอบถาม
ญาติของนุ่มนิ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะให้ข้อมูลว่าผู้กองบอย
สามีของนุ่มนิ่มเนี่ยเคยแต่งงานกับผู้หญิงคนนึง
เป็นลักษณะของการจัดงานผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
แต่กลับมาคบหากับนุ่มนิ่มจนตั้งคัน แล้วก็นุ่มนิ่มเพิ่งจะมารู้ความจริง
ผู้กองบอยมีครอบครัวแล้วครับญาติบอกว่าตอนนั้นนุ่มนิ่มเสียใจมาก
ขนาดเสียใจขนาดนั้นนะคะนุ่มนิ่มก็ไม่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตาย
กลับประคบประงมลูกในท้องอะค่ะจนคลอดเองที่บันไดแฟลตที่พักของสามี
ลูกโตกลายเป็นว่าก็ทะเลาะกันบ่อยเคยถูกสามีเอาปืนจี้หัว
เคยถูกทำร้ายจนสลบแล้วก็พาลูกหนีไปอยู่กับแม่ที่กาลสิน
ผู้กองบอยก็โทรศัพท์ไปขู่ว่าถ้าไม่กลับมาไม่พาลูกกลับมา
จะตามไปฆ่ายกครัว นี่ค่ะครับผู้กองบอยอ้างว่าเลิกกับภรรยาแล้ว
ก็เลยกลับมาดีกันกับนุ่มนิ่มแต่ไปไปมามา
ก็ไลน์คุยกันตลอดว่าไม่ไว้ใจเพราะว่าตัวผู้กองบอยเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วก็ทนอยู่อะค่ะนุ่มนิ่มบอกเหมือนกับต้องทนอยู่เพราะสงสารลูก
ระยะหลังนะคะผู้กองบอยเหมือนกับว่ากลับไปหาภรรยาคนแรก
ซึ่งมีลูกคนที่สามด้วยกันวัยแค่สี่เดือน
กลายเป็นว่าทีนี้เกิดปัญหามากขึ้นเป็นปัญหาระหว่างภรรยาคนแรกกับนุ่มนิ่มอะค่ะ
เคยไปเคลียร์กันที่โรงพักมาแล้วด้วยซ้ำล่าสุดภรรยาคนแรกของผู้กองบอย
มาที่กรุงเทพกับลูก มาทำธุระเรื่องเรียนของลูก ครับ
แล้วก็ติดต่อกับครอบครัวของผู้กองบอยอยู่ ก่อนเกิดเหตุผู้กองบอยไม่อยู่บ้าน
สี่วัน ญาติเชื่อว่าอาจจะไปอยู่กับภรรยาคนแรกค่ะ
นุ่มนิ่มรู้ก็เลยทะเลาะกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ย
น่าจะทะเลาะกันประเด็นนี้ ทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของนุ่มนิ่มนะคะ
สมัยเคยทำงานเป็นพริตตี้ด้วยกันก็บอกว่ามั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่า
นิ่มไม่ได้ฆ่าตัวตายแน่นอนครับเพราะนุ่มนิ่มเป็นคนร่าเริง
ขยันทำงานหาเงินส่งให้กับทางบ้านแล้วก็เลี้ยงลูก
เคยบอกด้วยว่าการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องที่แย่มากระยะหลังตั้งแต่อยู่กินกับตำรวจคนนี้
เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยได้คุยกับนุ่มนิ่มเลยส่วนใหญ่จะคุยกันทางเพจขายของของนุ่มนิ่ม
ก็เลยไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกันค่ะ
รู้แค่นิสัยเขาแค่นั้นอะ ครับเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
ปกติแล้วนิสัยอยู่ด้วยกันเขาเป็นยังไง เป็นคนที่ร่าเริงอัธยาศัยดีพูดจาดีให้กำลังใจเพื่อน
คือถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าเนี่ยไม่เป็นแน่นอน อือฮึ
เพราะว่า เอ่อพี่นิ่มเขาจะพูดอยู่ตลอดว่า คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ย
เป็นคนที่โง่นี่ไม่ทำหรอกคือนางเป็นคนที่ จะไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวกับใครเลย
จะเป็นผู้ฟังที่ดีมากพี่นิ่มแต่เรื่องตัวเองคือเขาจะไม่เล่า